ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาแถลง
ว่ามีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายแล้ว

จะขึ้นให้คุณผู้ชมดูทุกช่วงข่าวเลย
จะได้ติดตามสถานการณ์ไปพร้อมกันนะคะ
วันนี้พบผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นอีกหลักร้อยเลยนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าผู้ป่วยที่พบเพิ่มขึ้นวันนี้เนี่ย
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหก ราย แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันค่ะ
โดยกลุ่มแรกก็ยังคงเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่สัมผัสกับผู้ป่วยเก่า
หรือว่าผู้ป่วยรายเดิมหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด
ทั้งหมดยี่สิบห้ารายนะคะเป็นกลุ่มสนามมวยห้าราย
กลุ่มสถานบันเทิงหกรายกลุ่มที่สัมผัสผู้ป่วยที่รายงานมาก่อน
หน้านี้สิบสองรายและกลุ่มร่วมพิธีทางศาสนาอีกสองรายค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นมาสามสิบสี่รายเลยนะคะ
เป็นกลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ยี่สิบ ราย
กลุ่มทำงานใกล้ชิดกับชาวต่างชาติสิบรายและกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สี่รายค่ะ
โดยเป็นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากจังหวัดภูเก็ต
ยะลาบุรีรำแล้วก็นครปฐมนะคะ ซึ่งสาเหตุที่บุคลากรทางแพทย์ติดเชื้อ
ก็มาจากการที่ผู้ป่วยปกปิดประวัติตัวเองว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงนั่นเองค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค สี่สิบเจ็ด รายนะคะ
นอกจากนี้นอกจากเจอผู้ติดเชื้อเพิ่มแล้ว
ก็มีผู้ป่วยที่ได้รับอนุญาตจากทีมแพทย์ได้กลับบ้าน
ก็คือรักษาหายแล้วเนี่ยสี่รายด้วยกันและมีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มสามรายเลยนะคะ
เป็นชายไทยทั้งสามรายอายุเจ็ดสิบปีมีอาการวรรณโรคร่วม
ผู้ป่วยรายนี้ก่อนหน้านี้ได้รับการรักษาจากทีมแพทย์จนไม่พบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในร่างกายแล้วนะคะ
แต่ก็เสียชีวิต อีกรายอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี มีประวัติสัมผัสกับสนามมวยค่ะ มีอาการหนักตั้งแต่แรกรับแล้ว และรายสุดท้ายอายุ สี่สิบห้า ปี มีภาวะเบาหวานแล้วก็โรคอ้วนร่วมด้วยนะคะ
ตอนนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายและกลับบ้านได้แล้วเนี่ยห้าสิบสี่รายจากผู้ป่วยสะสมทั้งหมด ผู้ป่วยรักษาในโรงพยาบาล เจ็ดร้อยหกสิบหก รายค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยันด้วยนะคะว่าสาเหตุที่ตัวเลขของผู้ป่วยในไทยเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการปรับแผนการนับยอดผู้ป่วยด้วยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้กว่าเราจะยืนยันตัวเลขออกมาที่หลายคนบอกว่าทำไมช้าจังคนนั้นตัวติดคนนี้ก็ติดทำไมยังไม่นับรวมเข้าไปอีก
เป็นเพราะว่าสาธารณสุขเขาจะต้องรอผลแลบอย่างน้อยสองแลบที่ยืนยันตรงกันก่อนเพื่อความมั่นใจว่าเป็นผู้ป่วยจริงๆแต่ปัจจุบันค่ะแค่ผลแลบห้องแลบเดียวถ้าออกมาว่าติดเชื้อก็จะนับรวมเป็นผู้ป่วยไปเลยนะคะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ว่าถ้าเขาเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้ว

แล้วก็สามารถชาปนกิจให้เขาได้ค่ะ
พิธีทางศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธ
ใช้วิธีการเผาศพ
ซึ่งก็เป็นวิธีที่ที่ดีอยู่แล้วนะครับ
แล้วส่วนเคสอื่นที่ไม่ได้ตรวจพบ

อย่างที่บอกก็ใช้หลักการว่าการติดต่อของเชื้อนั้น
เกิดขึ้นจากการสัมผัสจากสารคัดหลั่งจากการ ไอจาม
หรือการพูดคุยหรืออะไรทั้งหลายเหล่านี้

ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดตรงนี้ได้
มีแต่ผู้ที่เข้าไปสัมผัสเท่านั้น
นะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลคนที่ต้องปรงศพ

ซึ่งเขาจะมีระบบของการทำงานด้านนี้
ที่ถูก ควบคุมมาตรฐานต่างอยู่แล้ว
ตั้งแต่ในโรงพยาบาลมา อ่า
อีกครั้งว่าคนตายแพร่เชื้อไม่ได้
เพราะเขาไอจามไม่ได้เขาหายใจไม่ได้
มันก็ไม่มีสารคัดหลังออกมาไปสู่บุคคลที่

ถ้าเกิดไปสัมผัสร่างของผู้เสียชีวิตต่างนะครับ
แล้วก็สถานการณ์การรับมือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ
โศกระทรวงสาธารณสุขบอกด้วยว่า

เครื่องช่วยหายใจตอนนี้ก็ยังถือว่าเพียงพอ

แต่ถ้าหากจำนวนผู้ป่วยพุ่งขึ้นไปหลายพันรายเมื่อไหร่
เมื่อนั้นอาจจะมีอุปกรณ์ทางแพทย์ไม่เพียงพอนะคะ

เมื่อคืนมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้าเพิ่มหนึ่งราย

แต่ว่าเขาก็มีอาการเรื่องของวรรณโรครวมไปด้วย
แน่นอนปัญหาที่มันเกิดขึ้นเป็นดราม่าคือ
ทางญาติบอกว่าวัดเนี่ยไม่ยอมรับศพไป

แต่ย้อนกลับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม

ก็คือนายเอกสิทธิ์ตันแดงอายุเจ็ดสิบปี
เป็นพนักงานขับรถทัวร์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเซ็นทรัลปาร์ค
ก่อนถูกส่งต่อไปยังสถาบันบำราชนราดูล

ผู้เสียชีวิตเนี่ยผู้ตายเริ่มมีอาการไม่สบาย
เดินไม่ได้เลยนะฮะตั้งแต่ยี่สิบแปดมกราคม
ครอบครัวก็ตัดสินใจพาไปหาคุณหมอ
รักษาที่โรงพยาบาลเซ็นทรัลปาร์ค
แล้วก็กลับไปที่บ้านนะฮะย่านมีนบุรี
จนกระทั่งสองกุมภาพันธ์เริ่มเป็นไข้
เริ่มหายใจไม่ออกก็เอกใจ
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลกลางดึกเลย
สุดท้ายคุณหมอตัดสินใจส่งต่อไปยังสถาบันบำราชนราดูล
ส่วนลูกชายที่เป็นคนพาไปหาหมอ

ทำการตรวจเชื้อแล้วไม่พบว่าติดโควิดสิบเก้า

ตลอดเวลาที่ผู้ตายเข้าไปรักษาอาการที่โรงพยาบาล
ก็มีการรักษาอย่างสุดความสามารถ
บอกว่าให้ยาทุกอย่างเท่าที่จะหาได้ครับ
นอกจากแพทย์จะตรวจเชื้อไวรัสโคโรนาแล้ว

ยังพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นวรรณโรคบวกเข้าไปอีก

วัยวะภายในก็เลยถูกทำร้ายอย่างหนักนะฮะ
จนกระทั่ง๒๕กุมภาพันธ์แพทย์บอกว่าผู้เสียชีวิต
ตรวจว่าไม่พบเชื้อไวรัสโคโรนาแล้ว
แต่เชื้อไวรัสนี้ได้เข้าไปทำลายอวัยวะภายใน

สุดท้ายก็เลยเสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งตลอดเวลาที่ผู้เสียชีวิตนั้นพักรักษาตัวอยู่ครอบครัวก็ไปเยี่ยม
การเข้าไปเยี่ยมของครอบครัวมีการใส่ชุดป้องกันอย่างดีครับ
จนกระทั่งช่วงหลังพอคุณหมอยืนยันว่าไม่พบเชื้อโคโรนาแล้วเนี่ย
คุณหมอก็เลยอนุญาตให้ใส่เพียงถุงมือกับหน้ากากอนามัยเข้าไปเยี่ยมผู้ตายเท่านั้น
รวมทั้งหมดเวลาในการรักษาตัวกว่าห้าสิบวันก็คือเกือบสองเดือนนะครับ
สุดท้ายแพทย์ก็แจ้งว่าสามีของเธอนั้นได้เสียชีวิตในช่วงเย็นของเมื่อวาน
ก็เลยให้ญาติเนี่ยนำร่างไปบำเพ็ญกุศลแล้วก็ติดต่อวัดไปทางวัดแถวมีนบุรี

แต่พอทางวัดรู้ว่าผู้ตายเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
วัดก็เลยปฏิเสธโดยบอกว่าไม่สามารถดำเนินการเผาศพให้ได้
เพราะกลัวว่าเชื้อนั้นจะแพร่กระจายในพื้นที่ก็เลยไม่รับนั่นเองครับ
วอนขอให้แบบว่า วัดช่วยช่วยรับ เพราะว่าทางเราก็อยากจะทำ
พิธีให้มันเสร็จคือไม่ได้คิดอยากไว้หรอกนะคืออยากแค่สวดสาม
คือแล้วเราก็เผา เป็นเป็นธรรมดาเนอะก็วันที่ประมาณวันอะไร
วันอาทิตย์ยังเข้าไปกอดเขาเลยยังไปบอก
ก็ไปบอกเขาบอกว่าพ่อถ้ามันเหนื่อยแล้วก็ไปนะไม่ต้องอยู่แบบ
ทรมานเราก็บอกงี้เราก็เห็นแบบเราก็สงสารเขาแล้ว เราก็แบบก็ไปกอดไปอะไรเขา พวกพยาบาลเขาบอกว่าป้าเข้าไปคุยกับเขาเลยนะไปบอกเขา อะไรต่างนี้ แค่ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่แมสเข้าไปก็
เพราะว่าทางนี้ทางคุณลุงเนี่ยเขาไม่มีเชื้อแล้ว
ทั้งเชื้อโควิดและทั้งเชื้อวรรณโรค
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะฮะยืนยันนะครับว่าผู้เสียชีวิตนั้น
หายป่วยจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิดสิบเก้าแล้ว

แล้วคนในครอบครัวทุกคนก็ตรวจแล้วไม่พบว่าติดเชื้อนี้ครับ
วอนอย่างนี้วัดทุกวัดขอให้ทางครอบครัวจัดงานศพให้หน่อยเถอะ
ตั้งใจว่าจะสวดแค่สามวันจะเผาเลย

ทางนี้ล่าสุดครอบครัวได้มีการโพสต์ข้อมูลแล้ว
สามารถติดต่อวัดใหม่ได้แล้วคือวัดลำนกแขวกครับ
เพื่อจัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิต
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็จะมีการเผาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีเรานะคะมีการทำกราฟิก
ให้คุณผู้ชมได้ดูว่านะตอนนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า
มันแพร่กระจายไปที่ไหนอย่างไรจำนวนเท่าไหร่บ้างเนี่ย
ทำให้ดูเป็นแผนที่ประเทศไทยแล้วก็ให้เห็นเป็นรายจังหวัดแบบนี้เลยนะคะ
เรารวบรวมเอาไว้จะเห็นว่าจุดแดงบนแผนที่ค่ะ
จะแสดงถึงจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อ
ซึ่งมันก็ไปเกือบจะทั้งประเทศแล้วนะคะ
ประเทศไทยเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตอนนี้ก็ไปกันอย่างน้อยเนี่ยเกินร้อยละห้าสิบแล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้มีจุดแดงเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานด้วย
ซึ่งจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะคะก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า รายนะคะ
ส่วนที่ปฐุมธานีจำนวนผู้ป่วยโควิดสิบเก้าพุ่งเป็นสิบเจ็ดรายแล้ว
เรื่องนี้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ประธานมูลนิธิมงคลจงกลทูปกระจ่าง
ก็ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยการนำทีมคนรักปฐุม
ฉีดพ่นฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่
ก็เป็นทั้งบ้านเรือนวัดโรงเรียนสถานที่ราชการ
ที่ประชาชนมักจะมาใช้บริการ
แล้วก็มีการมอบเจลล้างมือป้องกันเชื้อโรค
ที่วัดสุธาวาสวัดบัวขวัญ
แล้วก็ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหลุมแก้ว
ในอำเภอลาดหลุมแก้วด้วยค่ะ

มีผู้ติดเชื้อเป็นผู้ประกอบการในห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวาน
ผู้บริหารโครงการก็เลยมีการออกประกาศเตือน

หลังตรวจสอบพบว่า ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ติดเชื้อรายหนึ่งเป็นผู้ประกอบการร้านประเภทธุรกิจมือถือที่ชั้นสี่
ซึ่งมีประวัติเกี่ยวข้องกับสนามมวยค่ะ
ก็เลยอยากจะขอให้พนักงานที่สัมผัสใกล้ชิดกับร้านนี้กักตัวเอง
เพื่อเฝ้าระวังอาการเป็นเวลาสิบสี่วันด้วย
ขอความร่วมมือลูกค้าผู้เช่าพื้นที่ผู้ใช้บริการ
และผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
ให้เข้ารับการตรวจในโรงพยาบาลและกักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ
เพื่อเป็นการหยุดการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็ออกมายืนยันว่าตอนนี้ผู้ป่วยในพื้นที่ปัตตานีมี ยี่สิบ รายแล้วค่ะ
ส่วนอีก สิบสอง รายเป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วย แปด รายแรกนั่นแหละค่ะ
รับว่าการตรวจสอบผู้ที่กลับจากกิจกรรมทางศาสนาหรือว่ามาจากต่างพื้นที่ค่อนข้างทำได้ลำบาก
เพราะต้องใช้เวลาในการลงพื้นที่ในการสอบสวนโรคให้มากขึ้นกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะคนที่ไปพื้นที่เสี่ยง
เอาง่ายกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยค่ะ
ว่าประเทศไหนก็ตามคุณกลับมาคุณกักตัวเลย
คุณเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนที่มีการเดินทาง

และพยายามไม่ต้องสัมผัสใครไม่ต้องเจอใคร